เรื่องของทวีปต่างบนโลกใบนี้
เพราะว่าสงสัยหลังจากที่คุณสืบสกุลโปรยไปเมื่อช่วงที่แล้ว
บอกว่ามีทวีปใหม่
ตอนนี้เรายังมีเจ็ดทวีปไหมทบทวนกันนิดนึงนะ

เชียแอฟริกาอเมริกาเหนืออเมริกาใต้
ยุโรปออสเตรเลียและแอนตาร์กติก
ก็ครบ เจ็ด ทวีปแต่ว่ามีคนคนหนึ่งเขาบอกว่าก็ เจ็ดไง
จะมีทวีปเพิ่มขึ้นเป็นทวีปที่
อันนี้สำคัญมากนะฮะ
เพราะว่าทวีปที่แปดคนถามว่าแผ่นดินเหล่านี้
ขึ้นมาจากไหนอย่างไรกันแน่
จะมี จะมีจริงหรือเปล่า
มาแล้วครับวันนี้ มาให้คำตอบ คนนี้แหละ

แววไปถึงห้องแต่งหน้าเถียงกันตะกี้

คือตอนนี้เหมือนว่ามีนักวิทยาศาสตร์เขาหาหลักฐานต่างมา
เพื่อยืนยันว่านี่เป็นทวีปที่แปด
นี่คือข่าวใหญ่นี่คือความเปลี่ยนแปลงบนโลกใบนี้นะ
ถ้าเรามีแปดทวีปอะไรต่างนานามันจะตามมาเยอะนะคุณ
แล้วจะต้องไปเปลี่ยนแปลงในแบบเรียนด้วยนะ

ทีนี้เดี๋ยวเพื่อให้เกิดความชัดเจนเพื่อให้เกิดความเข้าใจนะครับ
เดี๋ยวเรามาดูภาพจำลองวันนี้ Immersive ของเรา

เดี๋ยวมาดูกันก่อนนี่คือโลกของเรานะครับทีนี้ต้องเล่าย้อนกลับไปก่อน
ถ้าหากเราย้อนอดีต โลกของ เราไป โลกใหญ่มากนะครับ เต็ม เต็มหน้าผมนี่
ในสมัยก่อนประมาณหลายพันล้านปีที่แล้ว
คือใต้โลกของเราเนี่ยนะครับมีลักษณะเป็นของเหลวเดือดเดือดร้อนๆแล้วก็แผ่นเปลือกโลกของเราเนี่ยมีลักษณะเป็นแผ่นบางๆ ถูกต้อง ด้วยความที่มันเดือดจัดๆร้อนจัดๆ และเคลื่อนที่อยู่
เลยทำให้แผ่นที่อยู่บนบนผืนของเหลวเนี่ยนะครับมีการเคลื่อนตัวตลอดเวลา
คือเป็นการเคลื่อนที่ตลอดทุกปีอยู่แล้ว
เขาจะมีการวัดอยู่ถูก ต้องนะครับซึ่งในสมัยก่อน
ถ้าหากคุณผู้ชมและทั้งสองท่านจินตนาการนะครับ
ถ้าหากเราเอาทวีปทั้งหมดตอนนี้
เอาอเมริกาเอายุโรปเอาแอฟริกามาต่อรวมกันเนี่ย
จะปรากฏว่าทวีปทั้งหมดสามารถต่อกันได้เหมือนจิ๊กซอ

ทวีปทั้งหมดนี้ในสมัยก่อนมีชื่อว่าพันเจีย
พันเจียคือทวีปใหญ่เลยทั้งหมดนะครับ
หลังจากนั้นเขาก็มีการแบ่งเป็นซีกโลกเหนือแบ่งเอากัน
อ่าอันบนไหลไปข้างบนอันนึงไหลไปข้างล่าง

อันล่างไหลมาเรียกว่ากรวานานะครับ
ไหลมาแบบนี้หลังจากนั้นก็มีการแตกกระจายไปอีก
ข้างบนก็เป็นทวีปซีกโลกเหนือข้างล่างก็เป็นทวีปซีกโลกใต้
ทีนี้เพื่อเห็นภาพชัดเจนเดี๋ยวเราไปดูทวีปกันตอนนี้

ซึ่งตอนนี้อย่างที่หลายคนทราบนะครับ

อเมริกาเหนือยุโรปเอเชียสามทวีป
ไม่ถือว่าเป็นทวีปเพราะว่าเป็นพื้นที่ที่
ข้างใต้ผืนเขาเป็นน้ำแข็งไม่มีผืนแผ่นดิน

ก็เลยเป็นแอนตาร์ติกา และน้ำแข็งอยู่บนแผ่นดินอีกที
ถูกต้องทีนี้จุดที่เขาบอกว่าเป็นแผ่นดินใหม่
เป็นทวีปใหม่ที่ตอนนี้นักวิทยาศาสตร์เขาบอก
มองไปที่ออสเตรเลียฝั่งนู้นครับ ออสเตรเลีย

เห็นไหมครับถัดไปห่างไปจากออสเตรเลียประมาณ หนึ่งพันสองร้อยสิบ กิโลเมตร

หนัง Lord of the Ring ไปถ่ายที่นี่นะครับ
ตรงนี้เนี่ยนะครับเขามีการบอกว่า
หลังจากที่นักวิทยาศาสตร์เขาศึกษาข้อมูล
เพราะว่าตรงนี้มีคุณสมบัติหลายอย่าง

สีเหลืองที่เห็นอยู่คือส่วนที่อยู่ใต้น้ำ
สีเหลืองทั้งหมดคืออยู่ที่ส่วนส่วนที่อยู่ใต้น้ำทั้งหมด เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ ต้องส่วนที่เป็นสีแดง นี่เขาไปสำรวจเจอแล้วเหรอ
ซึ่งหลักเกณฑ์ที่เขาใช้ในการแบ่งว่า
เอาทั้งหมดเนี่ยเป็นทวีปใหม่ขึ้นมาได้นะครับ
อย่างแรกก็คือมีระดับความสูงแตกต่างจากบริเวณโดยรอบ

อย่างที่สองมีลักษณะโดดเด่นเฉพาะตัว
มีลักษณะของมีภูเขาต้นมงต้นไม้ทรัพยากรทางธรรมชาติแบบนี้

ส่วนที่อยู่ใต้น้ำที่เป็นแผ่นดินมันยังไม่โผล่ขึ้นมา

สีเหลืองเนี่ยคือทั้งหมดของทวีปใหม่

มีบางส่วนเห็นไหมครับที่จมอยู่ใต้น้ำอยู่
แล้วเขาจะประกาศขึ้นเป็นทวีปใหม่เหรอคือตอนนี้
เป็นการนำเอาข้อสนับสนุนต่าง
ที่เขาทำมาศึกษามากว่า ยี่สิบ ปี
สนับสนุนว่าน่าจะเป็นทวีปใหม่ได้แล้วนะ
แต่ว่าตอนนี้เราก็ต้องรอปัจจัยหลายอย่าง
รอผลการตรวจสอบทางวิทยาศาสตร์เพื่อให้ยืนยันแน่ชัดอีกทีหนึ่ง
ซึ่งหลังจากนี้เป็นยังไงเดี๋ยวเรามาตรวจสอบกัน
แล้วก็ติดตามจะเอาข้อมูลเหล่านี้มาให้กับคุณผู้ชมได้
คือน่าติดตามว่าทางวิทยาศาสตร์เขาบอกว่าถ้าเป็นทวีปใหม่
มันต้องเป็นผืนดินอาจจะโผล่พ้นน้ำ

แล้วทีนี้มันจะทำยังไงกันต่อไปนะต้องรอ
ก็ต้องรอเดี๋ยวมีข้อมูลแล้วเอามาอัปเดตให้กับคุณผู้ชมแน่นอน
แต่ว่าพูดถึงนิวซีแลนด์หลายคนมองภาพโอ้โหเป็นเมืองสวยงาม

ก่อนหน้านี้เนี่ยนะครับออสเตรเลียเราได้ยินข่าวว่าโอ้โหอุณหภูมิร้อนจัดเลยทีเดียวนะครับ
บางจุดบางพื้นที่เขาสามารถที่จะเอาไข่ไปทอดได้เลยทีเดียวใคร

อุณหภูมินั้นจะคล้ายกับพื้นที่ภาคเหนือของไทยนะครับ
ช่วงเช้าช่วงค่ำเนี่ยนะครับอากาศจะเย็นสบายนะครับ
อุณหภูมิอยู่ที่ประมาณ สิบสี่ถึงสิบหก องศาเซลเซียส
แต่ว่าช่วงบ่ายเนี่ยแดดก็จะเริ่มแรงขึ้นนะครับ
อุณหภูมินั้นอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสาม องศาเซลเซียส

อุณหภูมิจะเขยิบขึ้นมานิดหน่อยในช่วงกลางวัน

แล้วก็ในช่วงสุดสัปดาห์นี้ใครจะไปอาจจะต้องระวังหน่อย
เพราะว่าอาจจะมีฝนตกเช่นเดียวกับในเมืองไทยของเราครับ

ในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานตอนล่างภาคตะวันออกนะครับ

แล้วก็จะตกหนักขึ้นเรื่อยในช่วงศุกร์เสาร์อาทิตย์นี้
ใครจะใช้ชีวิตประจำวันต้องเพิ่มความระมัดระวัง

และนี่คือทั้งหมดของรู้ก่อนร้อนหนาวในเช้าวันนี้
ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีนะครับ